พระพุทธปฏิมาได้สร้างตามพุทธลักษณะต้นแบบจากอินเดียและวิวัฒนาการต่อมาในดินแดนที่เป็นประเทศไทยในปัจจุบันซึ่งแต่เดิมเป็นอาณาจักรของกลุ่มชนที่ใช้ภาษามอญโบราณและภาษาเขมรในช่วงก่อนพุทธศตวรรษที่สิบเก้าเช่น อาณาจักรทวารวดี
อาณาจักรกัมโพชะ อาณาจักรสุโขทัย อาณาจักรหริภุญชัย อาณาจักรล้านนา
พระพุทธปฏิมาแบบใหม่นั้นจะเข้ามากับผู้ที่นับถือนิกายใหม่
ผู้นับถือนิกายเดิมก็จะจำลองพระพุทธปฏิมาตามรูปแบบเดิมที่ตนศรัทธา
หรืออาจจะเลือกสร้างแบบใหม่เพื่อความแปลกใหม่

อนุรักษ์วัฒนธรรมไทยโดยธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชน